ตอนนี้หลายภาคการเมืองก็ทยอยเปิดตัวว่าที่สอสอกันนะครับ
ก่อนที่จะถึงวันเปิดรับสมัครลงเลือกตั้งในสัปดาห์หน้านะครับ
เราจะมาดูฐานเสียงในพื้นที่กรุงเทพนะครับ
กรุงเทพนั้นมีสอสอได้สามสิบเขตสามสิบคน

การเลือกตั้งครั้งนี้จะสามารถรักษาฐานเสียงไว้ได้มากน้อยขนาดไหน

เมื่อเขตเลือกตั้งในกรทมถูกหั่นลงให้เหลือ สามสิบ เขตจาก สามสิบสาม เขต
ทำให้พรรคเก่าแก่อย่างประชาธิปัตย์ต้องจัดสรรคนลงสมัครกันใหม่
บางพื้นที่จึงเกิดการทับซ้อนตัวผู้สมัคร
กลายเป็นปัญหาหนักใจให้กับพรรคอยู่ไม่น้อย
กว่าจะเคลียร์ใจกันได้ก็ต้องเจรจาต่อรองกันหลายยก
อย่างที่เขตคลองสามวาเมื่อนายนัทธนันกรยาศิริ
บุตรชายของนายวิรัตกรยาศิริที่ทำงานในพื้นที่มานานกว่า สาม ปี
เสนอตัวลงสมัครในเขตนี้
แต่สุดท้ายถูกที่ประชุมพักมีมติไม่ส่งลงสมัคร
แต่ให้นางฮูไวดิยะพิสุวรรณอุเซ็งน้องสาวนายสุรินทร์พิศสุวรรณลงแทน
ทำให้นายสมัยเจริญช่างอดีตสอสอที่อยู่กับพักมาอย่างยาวนาน
และสนับสนุนลูกชายของนายวิรัติตัดสินใจประกาศลาออก
เรื่องนี้จึงกลายเป็นคำถามว่าใช้หลักเกณฑ์อะไรมาเลือกผู้สมัคร
หนึ่งในกรรมการสัญหาผู้สมัครของพักอย่างนายองค์อาจคล้ามภัยบูล
และเป็นอดีตรองหัวหน้าภาคกรทมอธิบายว่า
การพิจารณาผู้สมัครลงเขตจะให้สิทธิ์อดีตสสเดิมในพื้นที่ก่อน
ส่วนเขตที่ไม่มีสสต้องเป็นคนที่มีโอกาสชนะเลือกตั้ง
และต้องได้เสียงสนับสนุนจากคนในพื้นที่และนอกพื้นที่
การทำพื้นที่ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องการันตีว่า
คุณจะได้มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้ง
แต่แน่นอนที่สุดคนที่ทำพื้นที่ก็อาจจะมีโอกาส
คุ้นเคยกับในพื้นที่นั้น มากระดับหนึ่ง
แต่อย่างที่ผมบอกว่า เวลาเราพิจารณาผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ย
ก็พิจารณาหลายองค์ประกอบอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ
เรื่องความรู้ความสามารถ นะฮะเรื่องความพร้อมในการทำงาน
ความตั้งใจในทางการเมืองอุดมการณ์ในทางการเมือง
การต่อสู้ในสนามกรทมครั้งนี้
ประชาธิปัตย์ยังต้องเจอกับคู่แข่งหลายพรรค
หนึ่งในนั้นคืออดีตคนคุ้นเคยหลังสกและสขถึงสิบสี่คน

รวมถึงอดีตสสเดิมที่หันไปร่วมงานกับรัฐบาล
และมีตำแหน่งผู้บริหารของกรุงเทพมหานคร
ทำให้คะแนนเดิมต้องกระจายออกไปไม่น้อย
เท่าที่เราดูประสบการณ์ทางการเมือง
ประวัติการเลือกตั้งของผู้คนในกรุงเทพมหานครเนี่ย
จะพิจารณาเลือก พรรคการเมืองมากกว่าเลือกตัวบุคคล
นะครับ เพราะฉะนั้นตัวบุคคลอาจจะย้ายไปที่อื่น
แต่พี่น้องประชาชนที่สนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์

ผลการเลือกตั้งในกรุงเทพมหานครเนี่ย
พรรคประชาธิปัตย์ก็ควรจะคงจะได้รับความไว้วางใจ
จากพี่น้องประชาชนให้ทำงานต่อไป

ไม่ได้ดูแค่หน้าเก่าหรือหน้าใหม่เพียงอย่างเดียว
แต่ต้องมีแรงสนับสนุนในพื้นที่
เขตเลือกตั้งเดิม ยี่สิบสาม เขตที่ประชาธิปัตย์เคยทำได้
และอยากรักษาไว้ก็อาจไม่ใช่เรื่องง่าย
สำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน